ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงสัปดาห์ที่สาม

ซึ่งในสัปดาห์นี้เมืองทองยูเนเต็ดสามารถเก็บชัยชนะได้แล้วค่ะ

ทีมเมืองทองยูเนเต็ดที่แพ้ตลอดสองเกมแรก
น้องใหม่ที่แพ้ไปหนึ่งนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดค่ะ เริ่มเกมมานาทีที่สิบสามนะคะ
เชียงใหม่เกือบจะได้ประตูขึ้นนำค่ะแต่ว่าดังวันลำนะคะ
ก็โชว์ฟอร์มซุปเปอร์เซฟ เซฟได้ทั้งลูกยิงของพิชพงษ์เฉยฉิว
แล้วก็ลูกตามซ้ำของเลอิอันโดรค่ะ จบครึ่งแรกก็เลยยังเสมอกัน
ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และนาทีที่หกสิบค่ะ
เป็นเมืองทองที่ขึ้นนำก่อนนะคะจากธีรศิลป์แดงดาสอดเข้ามายิงเข้าไปค่ะ
เมืองทองขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ และนาทีที่แปดสิบห้านะคะ
ชาริวชะปุยค่ะเปิดบอลไปติดแขนของวงศพัฒน์ศิลาหิรันรัตน์ในเขตโทษนะคะ
ผู้ตัดสินก็ขอดู วี อาร์ ค่ะ และสุดท้ายนะคะศิวกุลภูอุดมค่ะ
ก็ตัดสินให้เมืองทองได้จุดโทษและก็เป็นแฮเบตตี้ที่ยิงเข้าไปไม่พลาดค่ะ
ปิดท้ายให้เมืองทองชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะคะก็เลยทำให้โค้ชเบ๊ไพโรจน์บวร
วัฒนาดิโลกปลดล็อกค่ะพาเมืองทองยูไนเต็ดคว้าชัยชนะได้สำเร็จ
เก็บสามคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่แปด ส่วนเชียงใหม่มีหนึ่งคะแนนรั้งอันดับรองสุดท้ายค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะคะตราด เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ค่ะก็เปิดบ้านพบกับแบงคอกยูไนเต็ดรองแชมป์เก่า
ขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ เวลาที่เหลือก็ไม่มีประตูเพิ่มนะคะ
และมีประตูได้เสียบวกสองเท่ากันด้วย
ส่วนตราดมีหนึ่งคะแนนเท่าเดิมอยู่อันดับที่สิบสาม
ผลการแข่งขันอีกสองคู่เมื่อวานนี้
ต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
ที่แหลมบาริไฮเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
แพ้มาเลเซียไปแบบน่าเสียดายสุดค่ะ สี่ประตูต่อห้า
ก็เลยทำให้ไทยแพ้สองนัดรวดนะคะยังไม่มีคะแนน
ตกรอบแน่นอนแล้วแม้ว่าจะเหลือเกมการแข่งขันอีกหนึ่งนัด
พรุ่งนี้ตอนสองทุ่มครึ่งค่ะ
ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
เกมแรกทีมชาติไทยจะเจอกับจีนวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะคะ
เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบแปด นาฬิกานะคะ
ส่วนเกมนัดที่สองค่ะวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม

จะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที

ก็จะเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ